กู้ภัยไปช่วยอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน
ก็ไปช่วยคู่กรณีที่เขาเจออุบัติเหตุนี้นะคะ
แต่ว่ากลับเจอคนขับรถกระบะที่ถูกชน
มีลักษณะคล้ายกับคนเมาโอต่อว่าหาเรื่องค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ เขาจะไปช่วย มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม ผมพูดกับพี่ดีๆถูกไหมผม ผมอ้าวพี่ผมพูดกับพี่ว่าอะไร ใช่พี่ ผมบอกว่า พูดกับกูว่าไง แล้วกูพูดกับมึงว่าอะไร กูเนี่ย

แต่ตามลักษณะแล้วกู้ภัยบอกมีลักษณะมีอาการมึนเมา
แล้วเนี่ยค่ะต่อว่ากู้ภัยบอกมาทำไมยังไม่ได้แจ้งเลยมากันทำไม
แล้วก็ตามมาด้วยถ้อยคำหยาบคายอีกสารพัดเลย
เพื่อนของผู้ชายคนนี้ต้องเข้ามาห้าม
กู้ภัยก็เลยพากันไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพนแคร์สาขาย่อยหินกอง
นี่คือเหตุการณ์เมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานะคะที่จุดหินกองสระบุรี
คุณอธิพัฒน์จันจันทศรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ
เข้าไปช่วยเหตุการณ์รถกระบะชนท้ายกันที่ถนนคู่ขนาน
ช่วงทางเข้านิคมอุตสาหกรรมหนองแคร์พหลโยธิน

เนี่ยค่ะคู่กรณีก็มาต่อว่า ไปคุยกับทางคุณอธิพัฒน์หน่อยค่ะ
เพราะว่าข่มใจเต็มที่ค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะ
แต่ถ้าพวกผมกลับไปก็คือ
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนครับพี่
ก็เลยจะเปิดไฟให้เขาแล้วก็รอประกันอยู่เป็นเพื่อนเขาครับ
ตอนนี้พี่เขาก็แบบว่าเหมือนพูดจาแบบว่าไม่ค่อยดี
ผมก็เลยบอกว่าพี่ผมก็มาช่วยเหลือพี่

เขาก็หาว่าผมไปแบบขึ้นเสียงไปโวยวายอย่างนี้ครับ
ถามว่าผมสดเหรออะไรอย่างนี้แบบ
จะต่อยจะอะไรประมาณนี้ครับพี่
แต่ตำรวจสพนแคร์บอกเชิญคู่กรณีไปตรวจแอลกอฮอล
ปรากฏว่ากระบะที่ขับพุ่งชนท้ายเนี่ยตรวจไม่พบแอลกอฮอล์นะคะ
ส่วนผู้ชายคนที่โวยวายในคลิปเนี่ย
วัดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินไปเยอะค่ะ
โมงเย็นวันนี้เดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ขับรถขณะมืนเมาแล้วก็ให้เจรจากับกู้ภัยที่ไปมีปากเสียงด้วยค่ะ